ทุกผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่หน้าบ้านหลังหนึ่งนะครับ
ก็อยู่แถวถนนรามอินทรากมเจ็ดนะฮะ
มีหนุ่มคนหนึ่งเขาขับรถเบนส์จะขึ้นที่ลานจอดรถหน้าบ้าน
เนี่ยฮะแล้วมีคนน่าจะเมาอะฮะนอนหลับอยู่
เขาบอกเขามองไม่เห็น ทางขึ้นมันเป็นเนินนิดนึงเขาบอกแบบเนี้ย
ไม่รู้ว่าถ้าจะดูตามสายตาแล้วจะบังสายตาหรือว่าอย่างไร
เอาเป็นว่าขับแล้วทับเลยค่ะ
เป็นแรงงานต่างด้าวแรงงานต่างด้าวชาวพม่านะครับ เขาก็เหมือนกับรู้แหละว่าไปเหยียบอะไร
และคงจะไม่สิ่งไม่ใช่สิ่งของทั่วไปแน่ นี่ไงวิ่งลงมาดูด้วย
เห็นเป็นคนปุ๊บก็พยายามมาขยับขยื่นรถ นะเพื่อที่จะ ช่วยเหลือนะครับ
แล้วก็รีบ นำส่งโรงพยาบาลแต่ว่าชายคนนี้ที่ถูกทับเนี่ย ก็เสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ประมาณห้าโมงเย็นนะครับ
คนที่ถูกรถทับจนบาดเจ็บแล้วไปเสียชีวิต ทราบชื่อต่อมาคือนายจอซอทาน
อายุสี่สิบแปดปีเป็นแรงงานชาวพม่านะครับ
บ้านหลังนี้วันนี้เราไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นปรากฏว่าก็ไม่มีใครอยู่
แต่ภาพจากกล้องวงจรปิดถ้าตามคำให้การของคนขับรถ
เขาบอกว่าเขามองไม่เห็นเขามองไม่เห็นจริง
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเลยลองสำรวจดูนะครับ จุดที่เจ้าของบ้านจะขับรถขึ้น
จะเห็นว่ามันเป็นเนินลาดชันอยู่นิดหน่อยลักษณะแบบนี้นะครับ
แล้วก็จะมีกระถางต้นไม้ วางตั้งอยู่ประมาณหกกระถาง
ลองดูเปรียบเทียบกับภาพจากกล้องวงจรปิด
ถ้ารถเลี้ยวเข้ามาเพื่อจะขึ้นบ้านนะครับก็ต้องหักเลี้ยวซ้ายขึ้นมา
หรือว่าจะเลี้ยวขวาเข้ามาก็แล้วแต่แต่ถ้าดูจากมุมจากในกล้องเนี่ย
แสดงว่าอาจจะเลี้ยวซ้ายขึ้นมา อาจจะมองไม่เห็นหรือยังไร
มันก็จะมีมุมที่มีต้นไม้กระถางต้นไม้
ถ้าดูจากเนี่ยเห็นไหมซ้ายมือของจอภาพคือเราลองแทนสายตาของคนขับรถ
ถ้าหักขึ้นมาปุ๊บ เกยขึ้นไป ปึ้งก็จะทับคนพอดี
แล้วเขานอนแบบนอนยาวอยู่ค่ะน่าจะตามด้านล้อซ้ายทางยาวพอดีนะครับ
อันนี้ก็ต้องให้ตำรวจเข้าไปสืบสวนสอบสวนดูนะครับ
ตกลงแล้วจะเห็นหรือไม่เห็นอย่างไรนะครับ
เราไปถามผู้ที่ค้าขายอยู่แถวข้างบ้านหลังนี้นะครับ
ได้รับข้อมูลว่าเจ้าของได้เปิดกิจการขายเครื่องเสียงรถยนต์
แต่ตอนนี้เลิกทำกิจการไปแล้ว นานทีทางเจ้าของบ้านเขาก็จะมาที่บ้านหลังนี้
มีอดีตเพื่อนร่วมงานของผู้ตายก็คือนายจอซอทานที่เป็นแรงงานชาวพม่าเนี่ย
เขาให้ข้อมูลบอกว่า ในอดีตในจอซอทานเคยทำงานอยู่ร้านอาหารแห่งหนึ่งย่านรามอินทรา
เป็นคนสวนคอยปลูกผักออร์แกนิคขยันทำงาน
แต่ข้อเสียก็คือหลังเลิกงานชอบไปกินเหล้าคือดื่มเหล้าทุกวันอะ
จนเสียงานเสียการที่สุดแล้วนายจ้างต้องให้ออก
นายจอซอทาน ก็ไปทำงานเป็นคนสวนกับบริษัทอีกแห่งหนึ่งอยู่ที่ซอยแถวนวมินทร์
แต่แม้จะทำงานไปอยู่ที่อื่นแต่ในจอซอทานหลังเลิกงานก็จะกลับมาย่านเดิมแถวแถวเนี้ยนะฮะ แถว
ย่านรามอินทรากมเจ็ด แล้วก็จะมาซื้อเหล้าดื่มเหมือนเดิมแถวเดิม
ระยะหลังมานายจอซอทาน เพื่อนบอกว่าหนักขึ้นติดเหล้าหนักมากถึงขนาดว่าถ้าวันไหนไม่ได้ดื่มเหล้ามือจะสั่น
พอดื่มจนเมาเมาที่ไหนนอนตรงนั้น แต่ปกติแล้วที่ประจำของเขาคือหน้าร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งที่ตลาดรามอินทรากมเจ็ด
หรือไม่ก็ริมฟุตบาทหน้าโชว์รูมรถใกล้ๆตลาดหน้าบ้านหลังเนี้ยหลังที่เกิดเหตุที่ถูกรถทับจนเสียชีวิตไม่เคยมานอนนะเพื่อนบอก
นอนฟอร์ดมั่งหน้าฟอร์ดมั่งนอนหน้าเซเว่นมั่ง
ไปนอนตรงฟุตบาทตรงเซเว่นมั่งอย่างเงี้ย
หลังก็มากินเหล้ากินจนแบบ
ถ้าวันไหนไม่กินมือสั่นเขาก็อยู่แถวตลาดกมเจ็ดอะ
ไปมาอยู่แถวนี้เดินเดินไปมา
แต่ไม่เห็นหน้าเขานานแล้วนะหลายวันแล้วนะ

เป็นคนพม่าค่ะ แต่ไม่มีญาติพี่น้องอยู่ตรงนี้

นายจอโซธานเคยบอกกับเพื่อนว่าเขาไม่มีญาติพี่น้องเลยนะฮะ
เขาเคยกลับไปที่พม่าที่บ้านเกิด
แต่เขาก็จำไม่ได้ว่าบ้านเขาอยู่ที่ไหน
ก็เลยต้องกลับมาอยู่ที่เมืองไทยมาใช้ชีวิตอยู่แบบนี้นะ
ค่ำไหนนอนนั่นกินเหล้าแล้วก็นอน
หลังจากก่อเหตุขับรถทับคนจนเสียชีวิตแล้ว
เขาก็ไม่ได้หนีนะครับ
ตอนที่เกิดเหตุเขาก็พยายามพาคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาล
แต่ว่าเสียชีวิตระหว่างพาตัวส่งโรงพยาบาล
แล้วก็มาให้ข้อมูลกับพนักงานสอบสวนเรียบร้อยแล้ว
ไม่มีพฤติกรรมในการหลบหนีนะครับ
แต่ว่าเนื่องจากเหตุการณ์นี้มีคนเสียชีวิต
เพราะฉะนั้นต้องแจ้งข้อหาขับรถประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายไว้ก่อน
คนตายเนี่ยอายุสี่สิบแปดนะครับ

ยังไม่มีญาติมาติดต่อขอรับศพเลยนะครับ

ส่วนเรื่องคดีความจะประมาทไม่ประมาท
เห็นไม่เห็นอะไรยังไงก็ต้องไปต่อสู้ทางคดีกันต่อ

ตำรวจก็ต้องดำเนินคดีไว้ก่อน